ใครอยู่หน่วยสิบเขตหนึ่งนครปฐมขอให้ยกมือขึ้น
วันนี้นะครับเก้าร้อยกว่าคนที่มีสิทธิเลือกตั้ง ท่านออกไปใช้สิทธินะ นะครับ ครับ อ๋อ
ไอ้ที่ใครบอกก็ฉันไปลงแล้วมันก่อนวันนั้นลมพัดไปหมดแล้วครับเขายกเลิก โอ้
เจ้าหน้าที่อบตบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
สารวนนี่ฮะสารวนหลอดไฟก็ต้องติดนะ
เตรียมโต๊ะเตรียมเต็นต์เตรียมเก้าอี้เตรียมอุปกรณ์
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลงคะแนนเลือกตั้งสอสอ
วันนี้นะครับย้ำนะครับหน่วยเลือกตั้งที่
ไปลงตรงไหนที่เดิมนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับวันเลือกตั้งจริงสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ฝนมันตกหนักลมแรงที่เขาบอกว่ามีเหตุวาตภัย

นั่นน่ะเต็นต์เห็นไหมล่ะเต็นท์ของคูหาเลือกตั้ง พังเลย

กระดานแล้วก็ไอ้ที่ติดป้ายต่างเนี่ยล้มเสียหายหมด
คณะกรรมการประจำหน่วยนะครับ
ประกาศงดลงคะแนนตอนนั้นแล้วก็ปิดหน่วยไปทำให้ผู้มีสิทธิ
เลือกตั้งบางส่วนที่มาเข้าคิวแล้วมาเข้าคิวแล้วไม่อาจจะ
ใช้สิทธิเลือกตั้งได้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับจึงลง
มติยกเลิกนะ ได้ยินเสียงนี้แล้วให้รู้ว่านะไอ้เมื่อ สิบสี่
ยกเลิกนะแล้วให้มีการลงคะแนนใหม่วันนี้หน่วยเลือกตั้งนี้
นะครับอย่าลืมนะครับมีผู้มีสิทธิเก้าร้อยสี่สิบสามคนด้วยกันครับ
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ ยอมชาวบ้าน ชาวบ้านเขาไม่ยอมให้ย้ายหีบ ไม่ยอม อะไร ทำไมอะ
บัตรเลือกตั้งไปเก็บไว้ที่กกตจังหวัดตอนนี้กำลังพูดถึง

บรรยากาศความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะ ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เพราะว่าอะไร ผู้สมัครสสเขตสิบชลบุรีเนี่ยทั้งเพื่อไทยภูมิใจไทยก้าวไกลเมื่อวานค่ะ รวมถึงชาวบ้านด้วยนะเนี่ยไปถึงไป

ชลบุรีไม่ให้ย้ายหีบบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนเสียงไปแล้วไปเก็บที่สำนักงานกกตจังหวัดชลบุรีนะเมื่อวาน
ข่าวอยู่เลยว่าคุณรังสิมันโรมก็ยังไปด้วยเพราะว่าในพื้นที่นี้เนี่ยเขาตรวจสอบ
แล้วปรากฏว่าคะแนนคนมาใช้สิทธิ์กับเรื่องบัตรเขย่งมันไม่ตรงกัน
ไม่น้ำแข็งแต่ว่ากรกตชนบุรีเขาออกมาย้ำแล้ว
ย้ำอีกแล้วนี่ว่า อะไรอะมันเป็นการบันทึกข้อมูลที่ผิดพลาด

คือเขาบอกแล้วอันนั้นอันนั้นคือเรื่องของเรื่องของจำนวนบัตรไง
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็เขาก็ยังคิดว่า
เฮ้ยมันน่าจะมีการทุจริตใช่ไหม
ทีนี้กรกตจังหวัดก็เอาเรื่องสู่การวินิจฉัย
บอกว่าให้เก็บหีบบัตรเอาไว้ในที่ปลอดภัยนะ
เอาเก็บไว้ที่ห้องประชุมเล็กสาราประชาคมที่ว่าการอำเภอสัตหีบนะ
เดี๋ยวจะเก็บหีบบัตรเอาไว้เจ็ดวัน
หลังจากนั้นก็จะย้ายไปที่สำนักงานกรกตจังหวัด
แต่ทีนี้พอต้องย้ายหีบบัตรจริงชาวบ้านเขาไม่ยอมไง
ประท้วงกันมันก็มีเรื่องประเด็นที่บอกว่า
อะไรนะคนเฝ้ามีหนึ่งคนดูแลหรือในกล้องวงจรปิดมันเห็นภาพ
กว่าหนึ่งคนเอ๊ะมีใครคอยยืนสั่งกำกับอะไรอยู่หรือเปล่าด้วยอะค่ะ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยทางผอสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีนะคะพร้อมด้วยผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีก็เปิดโต๊ะชี้แจงเลย เออ
บอกว่าในที่ประชุมกรกตมีมติออกมาแบบนี้

ให้เก็บรักษาหีบบัตรแล้วก็บัตรเลือกตั้งสอสอ

ณห้องประชุมเล็กข้างสาราประชาคมที่ว่าการอำเภอสัตหีบเหมือนเดิม

ส่วนไอ้พวกวัสดุอุปกรณ์ต้นคั่วบัตรเลือกตั้ง
บัตรเลือกตั้งที่เหลือเอกสารอื่นของเขตเลือกตั้งที่สิบ
ให้เอาไปส่งคืนที่กรกตจังหวัดชนบุรี
คุณผู้ชมแยกส่วนกันนะ
หีบบัตรที่ลงคะแนนแล้ว
บัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วยังอยู่ที่เดิม
ที่ห้องประชุมเล็กข้างสาราประชาคมไม่ได้ย้ายนะคะ
ชาวบ้านได้ฟังแบบนี้ก็เลยพอใจกับแนวทางการแก้ไข

ก็เห็นนะบัตรเลือกตั้งที่ยังไม่ได้กา

ก็เลยสงสัยว่าถ้าเป็นบัตรเลือกตั้งที่เหลือ
ดูสิคุณผู้ชม มันทิ้งแบบนี้ได้เหรอ?

คือเขาก็เลยกังวลใจว่าเกิดสมมุติมีใครไปหยิบมา
แล้วคือเกิดเข้าไปในห้องที่เก็บหีบบัตรได้
เอาไปหย่อนมันจะเกิดอะไรไหม

เลยจะฝากถึงกรกตกลางอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ ครับ